เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ไม่ต้องพามาบุกอยู่ที่นี่เลยค่ะ
ธัญบุรีคลองหกนะคะคุณผู้ชม
ที่นี่เป็นตลาดที่บอกว่ามีอาหารเยอะแยะมากมาย
แต่วันนี้จะมาตามหาร้านยำแหนมหม้อโคราช
ขายยำแหนมนะวันละเป็นร้อยกิโล
รายได้นี่หลักหมื่นเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เดี๋ยวเราไปตามหาร้านพร้อมกับเคล็ดลับดีกว่า
ว่าทำยังไงถึงขายดีขนาดนี้ค่ะไป
มาแล้วครับยำแหนมหม้อโคราชเจ๊สา
ร้านเด็ดกลางตลาดเหรียญทอง
รังสิตคลองหกที่ใครมาเนี่ยก็ต้องแวะมาซื้อ
เพราะเขาทำแหนมหม้อกันสดวันต่อวัน
และเมนูยำแหนมข้าวทอดวันละกว่าสองร้อยลูก
โดยสูตรเด็ดจากโคราชเรียกว่าสร้างเงินหลักหมื่นได้สบายเลยล่ะครับ
ร้านนี้เขาเปิดมานานกว่าแปดปีแล้วนะ
เอาเป็นว่าให้น้องใบตองไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ

ำแหนมหม้อโคราชสวัสดีค่ะ
ร้านที่ชื่อว่ายำแหนมหม้อโคราชเนี่ยค่ะ
ทำไมต้องเป็นชื่อยำแหนมหม้อโคราชอะคะ
แหนมเราทำหม้อใหญ่แล้วเราทำใส่หม้อค่ะ
แหนมหม้อมันต่างจากแหนมอื่นยังไงบ้างคะ
คือของเราทำเองเนาะแล้วก็หนังหมูเราจะหนากว่าหนากว่าแหนมทั่วไปค่ะ
ที่เรียกว่าแหนมหม้อเพราะว่าเราไม่ได้ทำเป็นแท่งๆ

ก็เลยเรียกว่าแหนมหม้อหน้าตาก็จะออกมาเป็นเหมือนหม้อแบบ
นี้นะคะ เอาสูตรแหนมหม้อมาจากไหนถึงบอกว่าทำเอง ใช่ค่ะ สูตรก็
ทอดก็มาจากทางแม่แฟนแต่ว่าสูตรแหนมนี่เราจะมาดัดเพิ่มเติมนิดนึง
คือลองได้สูตรมาแล้วก็มาปรับลองทำนั่นเปลี่ยนนี่จนออกมาเป็นสูตรที่ขายดิบขายดีขนาดนี้ ใช่ค่ะ
และนี่ก็คือแหนมหม้อคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าแหนมหม้อเนี่ยจัดเป็นอาหารประจำถิ่นของคนภาคเหนือและอีสาน
โดยจะมีลักษณะการทำเป็นทรงหม้อมีกรรมวิธีการหมักหมูและหมักหนังหมูไว้ในหม้อ
จนกลายมาเป็นแหนมหรือจิ้นส้มนั่นเองล่ะครับ

อันนี้จะเป็นข้าวทอด อ๋อข้าวทอดแปลว่าที่ร้านมีสองอย่างยำแหนมสดและยำแหนมข้าวทอดแบบนี้นะคะ
อะมาขนาดนี้แล้วขออนุญาตนิดหนึ่งได้ไหมคะ
เปิดสูตรการทำแหนมหม้อให้พวกหนูได้ดูหน่อยได้ไหม ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ
ยินดีนะคะ ขออนุญาตบุกไปดูวิธี การทำแหนมหม้อที่บ้านเลยนะคะ ยินดีค่ะค่ะ
ค่ะ ไปค่ะ เพราะถึงเวลาตามเจ๊สาไปเปิดสูตรลับการทำแหนมหม้อ
เรียกว่าเป็นสูตรพารวย ซึ่งวิธีการทำจะเป็นยังไง เราไปชมกันเลยครับ
เริ่มแรกแล้วก็มาต้มหนังกันนะคะ ต้มหนังให้มันอ่อนๆ
ต้มประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ตักใส่ตะกร้าล้างน้ำ ล้างแล้วก็ไปผึ่งลม
สักสิบนาทีแล้วก็ค่อยไปทำ อะมาถึงขั้นตอนทำแหนมกันเนาะ
ก็จะมีหนังหมูถึงแล้วก็เทลงเลย เนื้อหมู เนื้อหมูบด
แล้วก็เทลงไป เทลงไปข้าวสวยใช้ข้าวเหนียวก็ได้
ข้าวสวยก็ได้แล้วแต่เราชอบกระเทียมเป็นกระเทียมปั่นนะ
กระเทียมบดแล้วก็ใส่ลงไปชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เยอะเปรี้ยวเร็ว
เกลือนี่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นเกลือเกลือป่นเรานี่แหละ
แล้วก็จะมีเป็นผงปรุงรสคลุกรวมกันจนกว่ามันจะเหนียว
แล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณสักสามวัน แต่ช่วงนี้อากาศร้อนสักสองวัน
นี่ก็เปรี้ยวแล้วเปรี้ยวมากแล้วจ้าแล้วก็มาถึงขั้นตอนทำข้าวทอดกันเนาะ
ข้าวที่เราใช้นี่จะเป็นข้าวเสาให้ ก็จะมีพริกแกง แล้วก็จะมีเป็นใบมะกรูด
แล้วก็จะมีเกลือ สองช้อน แล้วก็จะมีน้ำตาลน้ำตาลทรายแดงนะคะ
น้ำตาลทรายแดงเราก็จะมีเป็นไข่ไก่เราก็จะใส่ประมาณสักสองฟอง
แล้วก็จะมีเป็นเกล็ดขนมปังจะใช้ประมาณสักครึ่งกิโลคลุกเคล้ารวมกันเลย
แล้วก็ผสมกันรวมกัน
เริ่มเหนียวเริ่มเกาะตัวแล้วเราก็มาปั้นเป็นก้อนกัน
ปั้นก้อนก็ขนาดประมาณอุ้งมือเราอะพอปั้นเสร็จเราก็จะไปชุบแป้งทอดกรอบทอดกัน
เวลาทอดเราจะไม่ทอดให้มันกรอบมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไหม้ไปเนี่ย

นี้ก็พอ ดูวิธีการทำแหนมหม้อกับข้าวทอดไปแล้วน้ำลายไหลนะคะ แต่ก่อนจะได้กินเราต้องล้วงเคล็ดลับวิธีการยำก่อนค่ะ ยังไม่ได้ยำเลยค่ะหนูขอบุกเข้าไปยำเองได้ไหมคะแม่ ไป ได้เลยค่ะเชิญ เลยค่ะ
ใส่ข้าวก่อน ข้าวลูกหนึ่ง เอากี่ลูกดี หนึ่งลูกใหญ่ ๆ แบบนี้ลงไป

บี้ ใช่ใช่ อย่างนี้เลยเหรอช่วยกันได้ไหม

สด สองสี่

สีสันน่ารับประทานจริงเลยนะครับเนี่ย
แต่วันนี้น้องใบตองไม่ได้มาชิมคนเดียวนะครับ
เพราะมีพี่ชายสุดหล่อมาขอร่วมชิมด้วย

ส่วนอันนี้ยำแหนมสดลองเลยจ้า เริ่ม ปก
ติแล้วสารภาพนะพี่อ่านนะไม่ค่อยชินกับอาหารแบบนี้

อันนี้คือจัดจัดเลยแต่ว่าไม่เผ็ด
บางๆแบบ คือแหนมเขามีความแบบไม่ได้เปรี้ยวโดดเนาะจะบอกว่าตัวหนัง

เด้งนุ่มอะแล้วคือหอมแบบขิงพวกสมุนไพรต่างๆอะ

คือพี่ชอบรสชาติที่มันครบครบรสอาหารที่ต้องรสจัดมันก็ต้องรสจัด
อาหารแบบนี้ ต้องรสจัด อร่อย

หืม อันนี้ดีอะ

รสสัมผัสสองแบบอะพี่อันอันนี้ความเป็นแหนมสดอะมันจะมีความเป็นแหนมอย่างเดียวใช่ไหมกับผัก
แต่อันนี้มันมีเนื้อสัมผัสที่เป็นข้าวทอดที่มันกรอบอะ

แซ่บกับเมนูยำแหนมสดและยำแหนมข้าวทอด
ของร้านยำแหนมหม้อโคราชเจ๊สากันไปแล้ว
ต่อไปเราไปเปิดเส้นทางชีวิตของเจ๊สา
ที่กว่าเขาจะมีวันนี้เป็นหญิงแกร่งสู้ชีวิต
จากการล้มละลายกว่าสิบล้านด้วยการเปิดร้านเฟอร์นิเจอร์
แล้วอะไรที่ทำให้เจ๊สาสู้ชีวิตจนมีวันนี้ได้ล่ะครับ
ก่อนหน้านี้เป็นแบบเท่าแก่นี้นะ ทำอะไรมาคะ? ค่ะ
แล้วก่อนก็คือเปิดร้านขายกับเฟอร์นิเจอร์

ไม่ใช่แบบร้านเล็ก ๆ หรือเป็น แผงนะฮะ หกสาขา คิด ดู ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนั้นค่ะ เออ ค่ะ ใช่ค่ะ เปิดมาหก สาขาค่ะ
แล้วชีวิตเจอจุดพลิกผันยังไงบ้าง ช่วงน้ำ
ท่วมเนาะ ใช่ใช่ค่ะ น้ำท่วมใหญ่เหรอตอนนั้น
ตอนนั้นของเละหมดเลย ใช่แล้วก็มีลูกค้าที่เราปล่อยผ่อนไป เฟอร์นิเจอร์พัง
ลูกค้าหนีขนของกลับบ้านอย่างนี้
ธนาคารข่อยกู้ที่ว่าของเสียหายอะไรที่ทำธุรกิจนะคะ
ก็กู้มาสิบกว่าล้านนะคะ

ก็โดนฟ้องล้มละลายตอนนั้น

นั่งดูอยู่ว่าจะเอายังไงดีกับชีวิตจะ
ไงเด็กก็มีของอยู่ในร้าน

ก็เลยไปลงทุนทำธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่ง

ตอนนั้นสิบกว่าคันนะคะ ซื้อไปสิบกว่าคัน โอ้เยอะนะ ไอ้ที่ไอ้
ที่เอาของในสต็อกไปขายจาก จากตลาดนัดน่ะเหรอ? ใช่

หมดเลยไป ไม่ไหว ใช่ เจ๊งอีกพอหมดนะตอนนั้นก็คิดอยู่นอนนอนคิดอยู่ที่บ้านอยู่ว่าเอ๊ะจะไปทำอะไรดีว่าถึงจะกลับมามีเงินเหมือนเดิมถึงจะได้ รับเงินเยอะๆเหมือนเดิมอีกแล้วมีอยู่วันหนึ่งป้า เจ๊งอีกเจ๊ง เลย ค่ะ
เขาเป็นคนชอบชอบกินยำแหนมหรือที่ตลาดยังไม่มีเราลอง
เราลองดูไหม เขาทำเป็นป่ะหรือปกติซื้อกินอย่างเดียว อ๋ อ ปกติแม่เขาทำให้ทานเขาจะ เขาจะเขาได้ สูตรมาจากแม่

ว่าสูตรการทำแหนมหม้อนี้

เอาเท่าที่มีคือลงทุนน้อยที่สุด

วันนั้นลงทุนไป สองพัน กว่าบาท

ขายได้แค่ประมาณสองร้อยเพราะคนไม่รู้จัก
คนไม่เคยกิน

พอวันต่อมาก็ไปอีก

แล้ววันนี้อ่าวันนั้นเขาก็เข้ามาในในโดมกันหมดเลย

เริ่มจากการที่คนขายลอตเตอรี่ที่มาหลบฝน
คนขายลอตเตอรี่เป็นคนสร้างไวรัล

เราขายคนเดียวอะเราได้ยังเราได้ยอดอย่างนี้ อืม

โอ้เห็นไหมล่ะเป็นคนใจใหญ่อะ จริง

ด้วยความขยันทำให้เจ๊สาสู้ชีวิตเพื่อครอบครัวและลูก
จากร้านยำแหนมหนึ่งสาขาขยายเป็นสองสาขา
แต่ก็มาเจอมรสุมชีวิตเมื่อเจ๊สาต้องประสบอุบัติเหตุ
มอเตอร์ไซค์เสียหลักล้มชนกับเกาะกลางถนน
ทำให้เจ๊สาเส้นประสาทแขนขาดไม่สามารถทำงานได้หลายปี
เกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
ป้าไปขายทางอยุธยานะหมวยไปขายแถวแถวบ้าน
ขับมอเตอร์ไซค์ไปกับลูกลูกค้าเยอะก็เก็บร้านประมาณสักสี่ทุ่มกว่า
นี่แหละค่ะแล้วแล้วมันมืดแล้วฝนมันตกอย่าง นี้แล้วถนนมันลื่น ค่ะ
คือรถเสียหลักไปชนแท่ง barrier สลบไปสองอาทิตย์
ตอนนั้น สลบไปสองอาทิตย์จากก็คือมีเลือดออกในสมองโอ้โ ห
แล้วก็เส้นประสาทแขนขาดต้องผ่าตัดเปลี่ยนเส้นประสาทแขนนะ

สุดท้ายมือข้างขวาก็เสมือนกับว่าใช้งานไม่ได้เลย
ใช้ไม่ได้เลย ประมาณสามปี นานแค่ไหนอะ สามปี

ช่วงที่ทำแหนมช่วงที่สาเกิดอุบัติเหตุพอดี
ทำแหนมขายได้พักหนึ่งก็เกิดอุบัติเหตุ
ก็ทำงานไม่ได้อะว่าง่ายเพราะว่าคนถนัดขวา

ใช่มาถึงเรื่องของลูกชาย
ตอนที่เราออกจากโรงพยาบาลไปเจอลูกชายครั้งแรก
ตอนที่เห็นก็คือพันเป็นมัมมี่เลย
พันตัวเป็นมัมมี่เลย แล้วก็ นอนใช่ค่ะนอนอยู่โซฟาขา แขน
โทษ นะครับ สิ่งสิ่งที่ เกิดขึ้นกับเขาคืออะไรบ้าง คือ ไปไหนมาไหนไม่ได้ ลูกโด

แม่ก็รู้สึกผิดที่ประมาทแม่ประมาทด้วยแหละ
ตอนนั้นอะ ขับเร็วด้วยไงวันนั้นอะ
เราก้าวข้ามผ่านความรู้สึกผิดในใจนี้ได้ยัง
ตอนนี้ยังเลยค่ะทุกวันที่เราเห็นทุกครั้งที่เราเห็น

ก็ตอนที่เขาไปโรงเรียนที่แรกเนาะตอนที่ไปโรงเรียนอะ
เพื่อนเพื่อนล้อเพื่อนล้อว่าไอ้นิ้วดุ้นไอ้นิ้วดุ้นอะไรอย่างเงี้ย
ความรู้สึกเราพอกลับมาเล่าลูกมาเล่าให้เราฟังเราก็แบบ
ทีนี้เราจะปลอบลูกยังไงคือเราคนพูดไม่เก่ง
เรารอดมาได้นี่ก็บุญแล้วลูกอะไรอย่างเงี้ย
พอเขาอยู่มาสักพักตอนที่โดนเพื่อนล้อเราก็ย้ายโรงเรียนเลย
แอบมองไปเห็นลูกชายนั่งอยู่ตรงนี้เลยอะเชิญมาคุยด้วยได้ไหม

เรารู้สึกยังไงบ้างก่อนหน้านี้ในเรื่องของนิ้วอ
ลามั้งครับมันแบบมันเรื่อยๆมันก็ชินกับมัน

คุณแม่เคยบอกหรือเคยแสดงออกให้เรารู้สึกแบบนั้นไหม?
คือพยายามทำให้เขาไม่ขาดอะค่ะ
คือจะเติมเต็มตลอด
ช่วยคุณแม่ทำอะไรยังไงบ้าง

พวก ยกของพวกนี้ครับ ยกของ

จัดร้าน ใช่ค่ะเพราะว่าแม่ยกไม่ได้ยกของหนักไม่ได้
แม่เพิ่งคลอดลูกด้วยแม่ผ่าคลอดมา
เขาก็จะยกของหนักอะไรที่หนักเขาก็จะยก
แล้วก็จัดร้านจัดอะไรให้แม่แม่เอารถไปจอด

แล้วก็ขายเลยแล้วเขาก็จะไปเล่นตามภาษาเขาทีนี้
รู้สึกว่าเราก็ใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วไปมีความสุขดี

มีอะไรอยากจะบอกคุณแม่
อยากขอบคุณแม่ที่เลี้ยงผมมาจนถึงวันนี้

ถามว่าหายเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยทุกวันนะคะ

ร้อยโลค่ะที่ทำส่ง นี่ใช้วัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพ ตอนนี้มีกี่สาขาคะ สี่สาขา

ค่ะ มาเรียบร้อยวันนี้ขอบคุณเจ๊สานะคะ

กอดคุณแม่หนึ่งที